ทุกชีวิตไม่ว่าจะยากดีมีจนต่างก็ต้องต่อสู้ฝ่าฟันตามวิถีและเส้นทางของตัวเอง

วิกฤตต่างให้ได้ เฉกเช่นเดียวกับทุกครอบครัวที่มาในรายการของเรา
และหลังจากที่เทปของทุกครอบครัวได้ออกอากาศไปนะครับ
ได้มีทานน้ำใจรวมถึงกำลังใจจากทั่วสารทิศ
หลั่งไหลเข้ามาช่วยต่อชีวิตให้หลายครอบครัว
และสำหรับวันนี้นะครับเป็นเทปพิเศษที่จะตามติดชีวิตใหม่
ผมมีครอบครัวที่จะมาพูดคุยกับเรา
ครอบครัวนี้ต้องต่อสู้กับโรคภัยที่เข้ามาคุกคามลูกทั้งสามคน
ทำให้สุขภาพของเขาย่ำแย่ลงไปพร้อมกับสถานะของครอบครัวที่ค่อยสุดลงสุดลง
ช่วงที่ลำบากที่สุดของชีวิตคือช่วงที่น้องป่วยพร้อมกันสามคน
ฟ้านสมองซีกซ้ายขาดออกซิเจน
เฟรมป่วยเป็นทาราซีเมีย
แล้วก็โฟกัสหอบเฉียบพลัน
ช่วงที่ลูกเราป่วยเราหมดเงินค่ารักษาไปกับลูกเราเยอะมาก
ก็เลยไม่เหลือเงินพอที่จะมาจ่ายค่าห้อง
แล้วเจ้าของหอเขาก็เลยมาบอกว่าถ้าอีกสามวันไม่มีเงินจ่ายเขาก็ต้องล็อกห้อง
ก็เลยบอกลูกว่าเฉพาะเสื้อผ้าที่ใส่ติดตัวได้

แล้วก็ถึงบางพระก็มันมีสาระนะคะ
ก็เลยว่าเออดูแล้วก็คงจะอาศัยตรงนี้แหละอะไรอย่างนี้

ก็รู้สึกที่ว่าทำไมต้องมาเป็นอะไรอย่างนี้ด้วยครับ

ทำไมลูกจะต้องมาป่วยขนาดนี้

มารักษาลูกชาย
สิ่งที่ทำให้เราสู้มาถึงทุกวันนี้นะคะ
ตอนนี้หนี้ทั้งหมดเหลืออยู่ห้าหมื่นนะคะก็ค่อยทยอยผ่อนใช้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น้องฟ้านทุกวันนี้นะคะ การขึ้นลงวีลแชร์น้องทำไม่ได้
จากว่าเวลาลงน้องลงได้แต่ถ้าขึ้นเองน้องขึ้นไม่ได้ค่ะ
เพราะว่ากำลังแขนน้องดึงไม่ขึ้น
ก็อยากจะให้น้องดำรงชีวิตของตัวเองให้ได้
อย่างน้อยเขาเข็นตัวเองไปทำธุระของเขาได้ไงค่ะ
คือตอนนี้ปัญหาของน้องฟ้านคือแขนข้างซ้าย
มันใช้งานไม่ค่อยได้ดีนะคะเพราะว่าเวลาน้องหมุนไปนิดนึงหัวไหล่น้องก็จะหลุด
คือถ้าหลุดแล้วทิ้งช่วงไว้นานน้องจะเจ็บ

จะมีอาวุธ
ถ้ามีเงินสักก้อนอยากจะทำวีแชร์ให้น้องฟ้าน
อยากให้เขามีวิวแชร์ที่มันดีขึ้น
วิวแชร์ที่มันเป็นไฟฟ้าที่ว่ามันสามารถเคลื่อนที่ได้ครับ
ตั้งใจให้น้องฟ้านเขาช่วยตัวเองให้ได้มากที่สุด
เราได้เห็นความพยายามต่อสู้ของพ่อแม่
ที่ทำทุกอย่างเพื่อลูก
ได้เห็นการแบ่งปันความรักในครอบครัว
ที่ทำให้เราได้อบอุ่น
มันอบอุ่นทั้งหัวใจทั้งร่างกายทั้งมีรอยยิ้มบนใบหน้า
และตอนนี้ครับครอบครัวของพี่หนูก็อยู่กับเราตรงนี้แล้วครับ
ขอต้อนรับครอบครัวพี่หนูจากชนบุรีครับ

ดใสมากวันนี้ เดี๋ยวก่อนหายไปอีกหนึ่งหน่วยหายไปไหนครับ

วันนี้นะมาเป็นทีมเลยนะเหลืองเออเฮอไปเลย
มีรอยยิ้มแล้ววันนี้พี่หนูเป็นยังไงบ้างชีวิต
ดีขึ้นมากเลยค่ะเหมือนกับตายแล้วเกิดใหม่เลยค่ะ
ผมสังเกตได้จริงนะวันนี้นะทีมงานก็มีแต่รอยยิ้มบนใบหน้า
คมเองก็มีรอยยิ้มผิดกับวันนั้นเลยนะฮะที่ดูในเรื่องราวชีวิต
แล้วก็พอพูดคุยกันนะหน้าตาแบบเศร้าหมองมาก
ดีขึ้นขนาดไหนอะฟ้าดีขึ้นไหมครับ
แม่ครับ นี่ขึ้นครับ
มากครับดีขึ้นมากครับนี่ โฟกัสหนูแล้วลูกแข็งแรงขึ้นไหม
แข็งแรงขึ้นครับ โฟกัสเป็นอะไรนะวันนั้นบอกว่าเป็นอะไรนะพี่หนุ่ม
ขั้นเฉียบพลันค่ะ ค่ะ หอบขั้นเฉียบพลัน
แล้วก็เหมือนแขนขาก็ ชักค่ะน้องชักขา แขนขาก็ไม่ค่อยมีกำลังใช่ไหมฮะ
แล้ววันนี้ดีขึ้นใช่ไหมลูก ดีขึ้นครับ
ไหนยกให้พี่เอดูหน่อยได้ไหม
ยกทั้งขาทั้งแขนพร้อมกันได้ไหมครับ
นี่หนุ่มคนนู้นนั่งรถเนี่ยได้รถคันใหม่ด้วยนั่งวิวแชร์ด้วย

วิวแชร์นี้ท่านได้แต่ใดมา

เพราะจริงรถของน้องฟ้านเป็นยังไงนะฮะ

มันจะปวดเข้าไปข้างในนะคะ

เพราะว่าได้ท่านผู้ใจบุญเขาดูรายการเหรอพี่หนู

อยู่ที่ชนบุรีค่ะ เหรอค่ะ
เป็นรถที่ที่เขาก็ไม่ได้ใช้แล้วอย่างนี้หรอ

อ๋อแต่ก็อยู่ใกล้กัน
อยู่จังหวัดเดียวกัน ใช่ไหมครับ โถแม่คุณดูแล้ว

ชื่อเอ ไม่ใช่เอเนี่ย
ด้วยนะ นี่อีกหนึ่งรอยยิ้มนะมีรอยยิ้มเข้ามาในบ้านหลังนี้เนี่ย
หลายเรื่องมาก มีอะไรอีก วิวแชร์นี่ดียังไงลูก
ครับ อย่างเช่นยังไงอะลูกไหนไหนลองเดินหน้ายังไง
คือไปถอยหน้าเดินหน้าถอยหลังอย่างเงี้ย ไปเองได้
หมุนหมุนกลับมาลูกหมุนกลับมา หมุนกลับมา กลับมากลับมา กลับมา โอ้ เอา หันหน้าไป
แล้วชนแม่เออ อ่า หมุนหมุนอย่างนี้ อ่าหมุน

ได้โอกาสดีแบบนี้แล้วอะ

น้องฟ้านแล้วตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้างลูก
พูดถึงสุขภาพเราบ้างเป็นยังไงบ้างดีขึ้นไหม?
เกิดเหตุขึ้นมากเลยครับ

คุณพ่อว่าเกี่ยวกับกำลังใจของน้องไหม?

คือเราได้ไปทำอะไรหลายๆอย่างเนี่ย

แล้วเขามีเวลาที่จะฝึกฝนเรียนรู้อะครับ
อาการของน้องที่ดีขึ้นเห็นเลยไหม

อย่างเช่นน้องฟ้านทำกายภาพตลอดใช่ไหมคะ

มั้งยกได้เหรอ ลองยกหน่อยสิ เอาเชือกออก เอาเชือกออก อ๋อ โทษนะคะลูก เอาฝั่งขวานะเอาขวาเก่งขึ้นเลยนะ ขาเก่ง เอา
กางเกงขึ้นเหรอคะโอเค โทษนะลูกโอ ใช่เพราะถ้าไม่จับขามันก็ จะลื่นไง
ไม่หล่นไม่หล่นพี่ปล่อยปล่อยเลยครับปล่อยเลย เอายกแล้วนี่ไง
เอายกขึ้นสูงกว่านี้สูงกว่านี้อีกสูงกว่านี้อีก

ได้ไหม อ่า แม่จ๋าจากเมื่อก่อนนี่คือไม่ได้เลย ค่ะ
ใช่มาในรายการวันนั้นก็คือน้องแบบกระปกกระเปี้ยมากเลยนะครับ
ฟ้านหนูต้องสู้ต่อไปนะลูกนะ
คิดว่าทุกคนให้โอกาสเราแล้วเนี่ยกำลังใจเมื่อเราได้มาแล้วเนี่ย
เราต้องให้กำลังใจตัวเราเองด้วยนะลูกนะ
อย่าทำให้กับคุณผู้ชมผิดหวังนะครับผม
หลายคนรักน้องฟ้านมากเลยนะรู้ไหม ผม ยกแขน
แล้วเฟรมล่ะแม่เฟรมดีขึ้นค่ะได้หาหมอตามนัดทุกครั้ง
แล้วก็ได้ออกกำลังกายโดยกระโดดทำลีน กระโดดได้วันหนึ่งเยอะไหม?
เยอะค่ะเป็นร้อย ค่ะ เป็นร้อย แล้วเหนื่อยหอบเขาล่ะ
เขาเป็นไหม แรกๆก็ค่อยๆค่ะค่อยๆจากสิบ สิบห้า ยี่สิบ
แล้วก็เพิ่มไปเรื่อยๆ จากที่แรก ๆ ก็ยังใช้ยายังมีอาการอยู่พอทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
กลายเป็นว่าดีขึ้นมากค่ะ คือร่างกายมันได้ปรับและได้ออกกำลังกาย
ภูมิต้านทานมันก็จะดีขึ้นค่ะโอ้ยอีกหนึ่งรอยยิ้มอีกแล้ว
แต่ละคนละคนก็คือดีขึ้นนะฮะคนไหนฮะที่เห็นบอกว่าคุณหมอนี่ดูรายการแล้วก็
นี่ค่ะ ช่วยอย่างเต็มที่เลย โรงพยาบาลสมเด็จณศรีราชาค่ะ
ช่วยน้องทั้งสามคนอย่างแบบอย่างดีเยี่ยมมากเลยทั้งการดูแลทั้งการยาทั้งก็กายภาพ
ครูจุ๋มในโรงพยาบาลสมเด็จนะคะ ช่วยแบบ ขอบพระคุณโรงพยาบาลสมเด็จศรีราชาครับ
บอกเลยแม่มีคุณหมอท่านใดบ้างท่านดูรายการเราอยู่แน่คุณหมอขอบพระคุณอย่างสูงนะฮะ
ชื่อคุณหมออะไรครับ มีคุณหมอจุ๋มแล้วก็จำชื่อท่านไม่ได้อีกท่านหนึ่ง
ทั้งที่รักษาทุกวันขอโทษนะคะคุณหมอจำชื่อไม่ได้จริง
ตื่นเต้นดีใจ ดีใจ ค่ะที่นัดน้องทุกสองเดือนค่ะ
แล้วก็ให้ยาแล้วก็คอยคอยแนะนำค่ะเรื่องอาหารการกินการดูแลสุขภาพ
ทำให้น้องว่าคนนี้ต้องกินอะไรยังไงค่ะ
แข็งแรงขึ้น ค่ะ อะเอาภาพรวมๆของบ้านเราบ้างว่าชีวิตเนี่ยดีขึ้นอย่างไร
เอาตั้งแต่เรื่องย้ายบ้านก่อน ค่ะ จำได้ใช่ไหมฮะเหมือนที่เราดูกันไปเมื่อสักครู่นี้
ก็คือบ้านเนี่ยไปเช่าเขาอยู่เขาล็อกประตูแล้วพ่อกลับมาจากแหลมชะบัง
แล้วก็ทางรายการช่วยเหลือ ก็ได้พาลูกๆไปเช่าบ้านใหม่อยู่ แล้วก็กว้างขึ้น
แล้วก็มีสถานที่ให้น้อง แล้วเจ้าของบ้านก็ใจดีให้เช่าเดือนละสี่พันค่ะ
จากที่จริงต้องราคา หกพัน เจ็ดพัน เนี่ยก็ลดลงมาให้
ก็ค่ะน้ำไฟตามหลวงแล้วก็ มีเงินพาลูกไปโรงพยาบาล
มีเงินจ่ายค่าโรงพยาบาลสำรองในการจ่ายค่าโรงพยาบาล
ที่ว่าไม่ต้องค้างโรงพยาบาลอีกแล้ว
ผมเข้าใจนะถ้าเป็นเมื่อก่อนนี้
พอเงินที่เราจะต้องควักจ่ายใจมันก็ตุ้ม
ต่อมแล้วเงินจะพอไม่พอนะอะไรอย่างนี้
แต่ตอนนี้นะฮะก็มีเงินส่วนหนึ่งที่เก็บเอาไว้และพร้อมที่จะไปดูแลลูก
เวลาลูกไปหาหมอหาหมออย่างนี้ก็ไม่ต้องเป็นกังวลแล้ว
อีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือ มันยังพอที่จะไปซื้ออุปกรณ์
เพื่อที่จะเอาไว้ในครอบครัวให้ลูกได้ออกกำลังกายได้

เขาเรียกแทมเมอรีนค่ะที่กระโดดแล้วก็ ลู่วิ่ง

วันหนึ่งว่าจะต้องเช้ามาทำอะไรบ้างครับ

ปั่นจักรยานก็สิบนาทีก่อน
แล้วก็เพิ่มระยะเวลาไปเรื่อยครับ
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็คือหนี้ที่เป็นอยู่แล้วฮะ

ทานน้ำใจจากผู้เมตตานะคะ แล้วก็พี่ๆแล้วก็รายการเกมต่อชีวิตนะคะ
ทำให้หนูกับครอบครัวหมดหนี้ค่ะหมดหนี้ทุกหนี้ทั้งหนี้ธนาคารแล้วก็หนี้นอกระบบ
ขอบคุณนะคะที่ทำให้ชีวิตใหม่ครอบครัวหนูแบบดีขึ้นแบบเหมือนกับตายแล้วเกิดใหม่เลยค่ะ
ครอบครัวพี่หนูหมดหนี้
คุณผู้ชมดูสีหน้าและแววตานะฮะ
เราจะสังเกตว่าคนที่มีรอยยิ้มจริงแล้วมีความสุขจริงเนี่ย
ถ้าฝืนยิ้มมันจะอีกแบบนึงแต่นี่ยิ้มมาจากข้างในมันเห็นในแววตาเลยนะ
วันนี้พอเราเห็นรอยยิ้มพี่คมก็เหมือนกันเห็นบอกว่า
แล้วพี่คมดีขึ้นไหม อ่าตั้งแต่มาออกรายการเนี่ยดีขึ้นมากเลยครับ
ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเราจะไม่ค่อยมีวันหยุด

หาเงินแต่เดี๋ยวนี้เราจะมีเวลาไปหาหมอบ้าง จ้ะ
คือตามตามที่เราได้ออกไปหาหมอเนี่ยทำให้ร่างกายเราแข็งแรงขึ้น

ได้พักผ่อน ได้พักผ่อน พี่คมคิดว่าหนึ่งส่วนเลยคือกำลังใจ ช่วยได้ไหม
กำลังใจช่วยได้มากครับ ช่วยได้มากจริงๆแล้วกำลังใจสอง
ก็คือปัจจัยที่ผู้ชมรายการก็ช่วยเราให้หมดหนี้
ทำให้เรามีแรงใจที่จะสู้ขึ้นมาเยอะครับ
หัวใจหนึ่งดวงกำลังใจหนึ่งกำลังใจมีคุณค่าสำหรับครอบครัวของพี่หนู
ถึงได้มีวันนี้ลืมตาอ้าปากได้มีรอยยิ้มอยู่บนใบหน้าได้
ก็มาจากคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน
อยากจะขอบคุณคุณผู้ชมหรืออยากจะพูดอะไรผ่านทางรายการเราเชิญเลยครับ
ขอบคุณนะคะที่ทั้งโรงพยาบาลสมเด็จพระศรีราชา
มูลนิธิพระมหาไถ่แล้วก็ผู้มีเมตตาที่บริจาคทานน้ำใจให้กับพวกหนู
แล้วก็รายการเกมต่อชีวิตนะคะ
ถ้าไม่มีรายการเกมต่อชีวิตก็ไม่มีครอบครัวของลูกหนูที่มีชีวิตใหม่ในวันนี้นะคะ
หนูขอให้สิ่งดีที่ทุกท่านมอบให้กับครอบครัวหนู
ให้ทุกท่านได้เจอแต่สิ่งดีๆเจริญเจริญทุกครอบครัว

สาธุค่ะ
วันนี้นะครับเราได้เห็นรอยยิ้มบนสีหน้า
แววตาที่มีความสุขของครอบครัวนี้นะครับ
ผมคิดว่าโลกมันเปิด
เพราะว่าทุกคนให้โอกาสกับครอบครัวพี่หนูและพี่คมจากชนบุรี
ขอบพระคุณทานน้ำใจของคุณผู้ชมจริงนะครับ

เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาดูกันครับว่า
ครอบครัวไหนที่จะมีรอยยิ้มกันต่อไป

ได้วาดภาพสวยมาฝากพี่เอพี่เอได้รับแล้วนะลูก
ปีเสือพอดีเลยอยากได้